เอาล่ะคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลก
ไปมนมนงงเด็กบางคนไม่รู้จักมน.
คือมนคือมหาวิทยาลัยนเรศวร
ที่นั่นเขาจัดนิทัศกาลนะครับเป็นงานที่เป็นภาพถ่ายของน้องนิสิตนักศึกษา
เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยว่าสวยงามขนาดไหนนะ
คุณเรียนที่นี่นี่ ใช่นี่ผมศิษย์เก่ามนไม่บอกไม่รู้นั่นเนี่ย
คุณผู้ชมครับพากันไปที่ลานชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพันศาพระบรมราชินีนาถ
มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลกที่นี่เขาทำอะไรกัน
ก็คือพอแล้วน้องใบตอง ค่ะมันแปลว่าอะไร เนี่ยมันเป็นเรื่องราวชีวิตเส้นทางอิสระ
อ๋อนี่ชื่อคอนเซ็ปต์ชื่องานเขา
อารมณ์แบบนั้นล่ะครับ ก็มี นิสิตนักศึกษานะครับเข้ามาลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้ามาชื่นชมผลงานของเพื่อนๆนักศึกษานี่แหละ ค่ะ อา
เขามาช่วยกันถ่ายทอดภาพที่สื่อถึงความหมายจากสถานที่ต่าง
ที่ตัวน้องเขาเนี่ยเคยไปศึกษาดูงานกันมา
ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ประสบการณ์ด้านการถ่ายภาพ
แต่ละภาพมันมีความหมายมีนัยยะแฝงอยู่
ใช่ถูกต้องไปชมภาพถ่าย
สวยงามแตกต่างกันมากมายเลยเนาะ
ส่วนงานนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีนะครับ
ที่ส่งเสริมแล้วก็แสดงให้เห็นถึงฝีไม้ลายมือความสามารถของน้องนิสิตนักศึกษา
ใครที่ชื่นชอบที่จะไปชมผลงานศิลปะภาพถ่าย
ยังไปชมกันได้นะที่ลานชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาพระบรมราชินีนาถ
มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลกนะครับ

เพราะว่าเขาจะจัดกันเนี่ยนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ

ดูได้จนถึงช่วงเย็นช่วงบ่ายเนอะ
ชื่นชมผลงานน้องนักศึกษากันเดี๋ยวนี้ฝีมือการถ่ายภาพของเด็กคนรุ่นใหม่เก่งทั้งนั้นเลยนะ
ใช่แล้วไอเดียเขาแต่ละมุมมองแต่ละมุมภาพนี้นะมันสวยงามมาก
บางทีเราคิดไม่ถึงเลยว่านี่เป็นฝีมือของเด็กนักเรียนเด็กนักศึกษานะ
ไม่ใช่ว่าเป็นแบบอาชีพอะไรนะก็สนับสนุนนะคะเด็กไทยของเรามีความสามารถมากมายหลากหลายด้านจริงๆ